แข่งขันกันไปแล้วไปดูความเชื่ออะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว
เราไปหาอะไรทานกันดีกว่าแต่ว่าก่อนที่จะหาอะไรทานเนี่ย
เราต้องไปหาถึงแหล่งวัตถุดิบของของที่เราจะมาทำ
วันนี้มีเมนูที่น่ารับประทานมากๆเลยใครชอบกินหอย
ไปไปหาหอยกันหอยจุ๊บ สายหอยสายหอย
ใช่แล้วไปที่อำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ
พาลงนาไปหาหอยจุ๊บกลางวันกันแดดเปรี้ยงแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ช่วงนี้นะกำลังเป็นช่วงที่หลายพื้นที่ตามท้องนาเนี่ย
มันมีน้ำขังเจิ่งแบบนี้ใช่ไหม
ก็เลยทำให้มีหอยจุ๊บอยู่เยอะมาก
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เริ่มออกมาตามล่ามาเก็บหอยจุ๊บกันนะคะ
เอาจะเอาไปขายบ้างเอาไปทำเป็นอาหารบ้างอะไรแบบนี้ซึ่งการหาหอยจุ๊บนี่ไม่ยาก
เลยนะคุณเอามือขุดบ้างใช้จอบขุดบ้างอะไรต่างแบบนี้พอได้มาแล้วบางคนก็เอาไปขายอย่างที่บอกแหละหรือว่าเอาไปทำทานกันในครอบครัวนะคะ
มาดูเมนูแนะนำที่ชาวบ้านเขาจะทำกันวันนี้
นั่นก็คือเมนูอ่อมหอยจุ๊บค่ะ

เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายนะคะทำได้ทุกบ้านทุกครัวเรือนเลย
ซึ่งขั้นตอนแรกเราต้องนำหอยมาล้างก่อนเพราะว่าหอยมันอยู่ตรงดินเนาะคุณนะ
ล้างดินออกให้สะอาดที่สุดเลยนะคะ
จากนั้นอ้าวไปที่ในสวนหลังบ้านเด็ดใบกระเพราก่อน
ใบกระเพราแล้วก็ตั้งไฟใส่น้ำในกระทะ

พอน้ำร้อนก็ใส่ตะไคร้พริกเกลือน้ำปลาร้าน้ำปลาเครื่องปรุงรสต่าง

พอได้ที่แล้วก็นำหอยจุ๊บที่ล้างสะอาดแล้วใส่ลงไปอีกทีนึง
แล้วก็พักทิ้งไว้จากนั้นก็ใส่ใบแมงลักอะไรต่างลงไปนะคะ

เออใส่ใบแมงลักบางที่เขาใส่กะเพราให้มันแบบเผ็ดร้อนไง
แต่ส่วนใหญ่เขาใส่ใบแมงลักให้มันหอมด้วยนะคะ
ก็จะได้เมนูออมหอยจุ๊บสุดซีดแซ่บซีดซัดอร่อยมากจริง
ฉันชอบทานมากเลยนะหอยจุ๊บอะเวลาทานแล้วอย่างนี้จุ๊บอะ

ใช่ค่ะก็เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านแบบง่ายแถมอร่อยอย่าบอกใครเลย
ทุกคนก็สามารถทำทานกันได้ด้วยนะเห็นแบบนี้
ใครที่มีนานะลองงมหาหอยกันดูนะคะคุณ
รับรองเลยว่าเมนูนี้ทำแล้วจะติดใจแน่นอน
จริงหอยจุ๊บเนี่ยก็ทำได้อีกหลากหลายเมนู

แกงคั่วใส่ใบชะพรูอะไรแบบนี้ก็ได้
เวลากินต้องอย่างนี้ เออ

คือเดี๋ยวนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
เขาก็มีการดึงตัวหอยมันออกมาจากฝาเอามาให้ แยก

เอาเปลือกหอยออกแล้วขายกันเป็นกิโล

ถ้าไม่อย่างนี้ถ้าไม่จุ๊บเองมันมิด

เพราะว่าอ้าวแต่ว่ามันก็เป็นความสะดวกสบาย

ขาหอยพันคอ

สมมุติมือใหม่อยากจะเริ่มจุ๊บหอยคุณมีคำแนะนำไหมคะ?

จุ๊บเข้าไปใช้ลงใช้ลิ้นอันนี้ไม่ได้
คือพยายามจะแงะออกมาอย่างนี้เหรอคะสิบแปดบวก

คุณผู้ชมส่งไลน์มาชอบทานแกงหอยจุ๊บค่ะ
ต้องจุ๊บเองจริงจริง
เรื่องตัวจริงหอยจุ๊บยกให้เขานะคะแต่ว่า